ฮีสโตรกแน่เลยแบบนี้ฮีสโตรกแน่

เขาเอาน้ำอาบให้มันเลยมันเลย จะพ้นไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็น เอ้ยเก่งแล้ว
ผู้ชายคนเมื่อกี้กำลังปั๊มหัวใจครับ
สุนัขตัวนี้ เขาว่าเป็น heat stroke เห็นไหมต้องเอาน้ำราดลูบตัว ลูบตัวมัน น่ะ โอ๊ย Heat stroke เหรอ หรอแล้ว ใช่ ใช่
โอ้โหนี่ครับชาวบ้านอีกหลายคนก็ช่วยกัน
นี่ครับคนละไม้คนละมือผ่านไปสักพัก
สุนัขตัวนี้มันฟื้นครับคุณผู้ชม
มันลุกขึ้นแล้วเซเดินไปตามถนนฮะ

ชื่นชมผู้ชายคนดังกล่าวนะครับที่ช่วยมันจนฟื้นได้
ผู้ชายคนนี้คือนายประจิตสุขะวัฒนะ
นายกสมาคมสว่างมงคลธรรมสถานอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
พี่เขาเล่าบอกว่าเหตุเกิดกลางดึกวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ขับรถไปกินข้าวที่ตลาดข้างวัดศรีมงคลเนี่ย
เห็นแล้วไอ้สุนัขตัวผู้ตัวนี้สีดำนะ
มันชักครับมันชักแล้วมันนิ่งไปอยู่กลางถนน

ใช้วิธีเดียวกับช่วยคนนั่นแหละพี่เขาบอก
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์รีบมาช่วยนะครับ
บางคนเอาน้ำมาราดมารูปตัวมันนะครับ

ปั๊มหัวใจแบบนั้นอยู่ประมาณสองนาทีได้คุณ
มันรู้สึกตัวมันรู้สึกตัว
เราก็ช่วยกันเอาน้ำหยอดใส่ปากมันนะฮะ

แล้วก็ราดตัวราดตัวนะฮะ
กระทั่งมันอาการดีขึ้นลุกขึ้นยืนแล้วก็วิ่งได้ในที่สุด
โอ้โหทุกคนดีใจนะครับ
ส่วนอาการของสุนัขนะครับ
ลักษณะเดียวกันกับคนนั่นแหละคืออากาศมันร้อน

ตอนเย็นสุนัขตัวนี้มันมีอาการแล้วครั้งหนึ่งนะ

ก็ใช้น้ำเย็นลาดตัวมันจนอาการดีขึ้นแต่กลางดึก

ดีใจมากที่สามารถปั๊มหัวใจ
ช่วยสุนัขเอาไว้ได้ครับลองฟังเสียงหน่อยฮะ
เขามันล้มตรงหน้าเลยผมก็เห็นเขาชักชัก
แล้วผมก็ยังนึกอยู่เลยว่าเริ่มต้นยังไง

ที่เหลือค่อยว่ากันครับดีใจ

ล่าสุดครับนางสาวอำพรวรายุทธ์อายุห้าสิบสองปี

ที่เอาน้ำไปรูปตัวให้สุนัขเนี่ยนะครับ
เล่าบอกโอ้พยายามเดินหาจนทั่วแล้วไม่เจอนะครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นตายร้ายดียังไงเหมือนกันนะ
ขอให้มันปลอดภัยก็แล้วกันนะครับ ค่ะ